ประเพณีของชาวสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ชาวสรรปะตองนี่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ปี

และพระพุทธรูปนี้พระสงฆ์จะนำมาให้ประชาชนทั่วไปส่งน้ำปีละครั้งค่ะ

ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ที่นี่เขาจัดงานประเพณีส่งน้ำพระพุทธรูปเจ้าศักดิ์คงตันนะคะ
สร้างเป็นสร้างด้วยไม้สักอายุ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ทางวัดอันเชิญขึ้นประดิษฐานบนรถบุษบกที่งดงาม

ให้ชาวบ้านส่งน้ำกราบสการบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ปีจะอันเชิญมาครั้งเดียว
มีโอกาสได้ดูครั้งเดียวเท่านั้น
และเมื่อทำพิธีแห่แล้วทางวัดจะอัญเชิญประดิษฐานให้ประชาชน
ทำพิธีใส่ขันดอกหรือว่าพานดอกไม้
แล้วก็ส่งน้ำที่กลางวัดนะคะห้าวัน
ชาวบ้านเชื่อกันว่าถ้าใครได้ส่งน้ำและสัมผัสองค์พระพุทธรูป
จะเป็นสิริมงคลมาก
และจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ

เจ้าอาวาสวัดศรีนวรัฐค่ะพระครูถาวรนพรัตน์
เล่าให้ฟังว่าพระพุทธรูปเจ้าศักดิ์คงตัน

ทำจากต้นสักทองนะเป็นพระพุทธรูปแบบไทยเขิน
ตาของท่านเนี่ยทำด้วยนินล้ำค่า
ปีหนึ่งอันเชิญออกมาบนรถบุษบก
ให้ประชาชนให้นักท่องเที่ยวได้ชมบารมี
ย้ำนะคะปีละครั้งเท่านั้นนะคะ
ช่วงนี้ใครที่ได้ไปเที่ยวนะก็ลองไป
เพราะว่ามีเวลาแค่ห้าวันเท่านั้นเองค่ะ
ปกติแล้วพระพุทธรูปที่เราเห็นทั่วไปเนี่ย
จะทำจากโลหะ แต่พระพุทธรูปองค์นี้ ฮะ ฮะ

มหัศจรรย์นะ
เนี่ยแล้วกว่าจะแกะสลักได้แล้วสวยงามมากคุณนะคุณผู้ชมนะ